ทางคณะกรรมการวัตถุอันตรายนะคะได้มีมติให้ยกเลิก
แล้วก็ไกลโฟเซตจะมีผลบังคับใช้
เนี่ยคือหนึ่งธันวาคมนี้แล้วแต่ทางกลุ่มที่
สนับสนุนอยากให้แบนทั้งสามสารเคมีตอนนี้ก็ยังไม่
มั่นใจนะคะว่ามติครั้งนี้ต่อไปมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสิรินทิพย์ครีบเขียวค่ะ
เกือบสามปีที่นายวิทูลเลี่ยนจำรูนผู้อำนวยการมูลนิธิชีววิถี
ออกมาเรียกร้องให้แบนสามสารเคมีทางการเกษตร
อย่างพาราคอต คอไพรีฟอร์ต และไกโปเซต

เนื่องจากไม่ผ่านมติที่ประชุมของคณะกรรมการวัตถุอันตราย
พร้อมเหตุผลว่าไม่มีสารหรือมาตรการอื่นทดแทน
ทั้งที่หลายประเทศได้ประกาศยกเลิกใช้ไปแล้ว

ซึ่งเป็นที่ตั้งโรงงานผลิตขนาดใหญ่ก็ได้ยกเลิกไปแล้วเช่นเดียวกัน
แม้ในวันนี้ที่ประชุมของคณะกรรมการวัตถุอันตราย
จะมีมติแบนสามสารเคมีทางการเกษตร
แต่เขาก็ไม่มั่นใจว่าการแบนครั้งนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต
คือถ้าเราดูไอ้ตัวสารสามตัวนี้เนี่ยมันกินไปประมาณครึ่งหนึ่ง
ของสารเคมีที่เรานำเข้าประมาณ สองร้อย ล้านกิโล
มูลค่าตลาดที่เราประเมินปัจจุบัน
อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ถึง เก้าหมื่น ล้านบาทนะครับมูลค่าตลาดนะฮะ
มูลค่านำเข้าอยู่ที่ สามหมื่น ล้านบาท
คือถ้าดูกันยาวๆเนี่ยมันผมผมขอบอกได้เลยนะครับ
เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆแน่ๆ
ถ้านโยบายของรัฐบาลเปลี่ยนไป
ถ้าเกิดเสียงเรียกร้องนะครับเคลื่อนไหว
นะครับคัดค้านของบริษัทใหญ่ๆที่เขามีผลประโยชน์เกี่ยวข้องด้วยเนี่ย
เรื่องนี้ก็อาจจะพลิกผันไปได้อีกเหมือนกันนะครับ

ข้อมูลจากกรมวิชาการเกษตร
ได้เปิดเผยปริมาณการนำเข้าสารเคมีทั้งสามชนิด
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปี สองพัน
มีอยู่จำนวน แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ตัน ถึง หนึ่งแสนแปดพันเจ็ดสิบสาม ตัน
และลดลงเหลือ สามหมื่นหกพันหกสิบหก ตันในปี สองพัน
เนื่องจากเป็นการนำเข้าเพียงครึ่งปีแรก
อีกทั้งตอนนี้เหลือสต๊อกอยู่กับผู้ประกอบการกว่า สามหมื่นสี่พัน ตัน
อดคล้องกับนางวรณิกานาควัชละ
ผู้อำนวยการบริหารสมาคมการค้านวัตกรรมเพื่อการเกษตรไทย

ไม่เห็นด้วยที่จะแบนสารเคมีทั้งสามชนิดตอนนี้
เนื่องจากผู้ประกอบการไม่มีเวลาเตรียมจัดเก็บสารเคมีที่สต๊อกเก็บเอาไว้
และทำให้กลุ่มเกษตรกรประเภทอุตสาหกรรมได้รับความเดือดร้อน
โดยเฉพาะเรื่องสารเคมีทดแทน
ที่มีมูลค่าสูงกว่าเดิมหลายเท่า
ที่เดือดร้อนที่สุดก็คือเกษตรกร
เพราะว่ามันไม่มีสารใดที่จะมาทดแทนได้นะคะ
และสารที่ที่เสนอให้ให้ทดแทนได้เนี่ย
มันเป็นสารที่มีราคามากขึ้นประมาณ หกถึงเจ็ด เท่านะคะ
ประสิทธิภาพในการที่จะต้องใช้เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่า

เกษตรกรเนี่ยมีภาระในต้นทุนเพิ่มขึ้นแน่ๆ สิบสองถึงสิบสี่ เท่า

ประธานสมาพันธ์ชาวสวนปามแห่งประเทศไทยมองว่า
ไม่มีเหตุผลใดที่สมควรแบนสารเคมีทั้งสามชนิด
เพราะการใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชของเกษตรกร

โดยเฉพาะพาราคอตกับไกลโฟเซต
และไม่เชื่อว่าสารเคมีเหล่านี้จะตกค้างอยู่ในดิน
คอไพริฟอร์ดเป็นสาร ฆ่าแมลง

ใช้น้อยมากนอกจากมีภัยศัตรูพืชเข้ามา
แต่ทั้งพาราฟอร์ตและไกลโฟเซตเนี่ย
เราใช้สลับกันเท่าที่จำเป็น
คือถ้ามันขึ้นลกมากจนไม่รู้จะทำยังไง
นะครับ เราก็ต้องฉีดไกลโฟเซต

ดูดจากยอดลงไปหารากแล้วมันตาย

ส่วนสารพาราฟอร์ด เราหญ้ามันขึ้น

แล้ว เราจะใส่ปุ๋ย

คือไม่ให้มันกินอาหารแค่นั้นเอง
ทีมข่าวได้ไปสอบถามกับผู้ประกอบการร้านค้าผลิตภัณฑ์การเกษตร
ซึ่งยอมรับว่ายอดขายลดลงกว่า สามสิบ
เนื่องจากร้านค้าปีกไม่กล้าซื้อกักตุนเอาไว้จำหน่าย

เพราะภายในร้านมีผลิตภัณฑ์หลายชนิดจำหน่ายอยู่
ขณะเดียวกันก็รู้สึกเห็นใจเกษตรกรที่ยังจำเป็นต้องใช้สารเคมีดังกล่าว หลังจากนี้ยังคงต้องติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยในการแบนสาร
เคมีทั้ง สาม ชนิด และเตรียมยื่นหนังสือเรียกร้องต่อศาลปกครอง ให้พิจารณาเพิกถอนมติดังกล่าวต่อไป สิรินทิพย์ คลีบเขียวข่าว